มิจฉาชีพหลอกคนอื่นจนเป็นอาชีพแล้ว
คิดว่าตัวเขาเองเป็นตำรวจจริงแล้วนะครับ
เพราะว่าทางตำรวจจริงเขาเรียกตรวจรถของผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นคุณลุงแล้วล่ะอายุหกสิบห้าปี
ปรากฏว่าในรถของคุณลุงคนนี้
ซึ่งเป็นชาวอำเภอสถิงพระจังหวัดสงขรา
แล้วก็ถูกตำรวจทางหลวงเรียกตรวจจับกลุ่ม
บนถนนสายเอเชียท้องที่ตำบลเกาะขันอำเภอชะอวด

ตำรวจนะครับก็พบว่าชายสูงอายุรายนี้

ขับรถยนต์ทะเบียนสสนหนูสามสองหนึ่งศูนย์กรุงเทพมนคร
ผ่านมาด้วยท่าทางมีพิรุษ

คือตำรวจเจอตำรวจทางหลวง
ไม่ตำรวจทางหลวงเจอตำรวจปลอม

แต่รู้ว่ามันมีพิรุษไม่ว่าจะช้าหรือว่าเร็วผิดปกติ
หรือว่ายึกยืออย่างนี้เขาก็เลยเรียกตรวจ
พอขอตรวจนะฮะผู้ชายคนนี้คุณลุงคนนี้
ก็จอดให้ตรวจแต่ก็มีท่าทางพิรุษ

เพราะว่าในรถมีการแขวนชุดนายตำรวจ
ยศพันธ์ตำรวจเอกไว้ที่เบาะด้านหลัง
มีป้ายชื่อที่หน้าอกชื่อคมกริจวงสวัสดิ์
ตำรวจจึงยังพบว่าในรถมีวิทยุสื่อสารหนึ่งเครื่อง
แล้วก็ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
ขอดูบัตรประจำตัวตำรวจถ้าคุณเป็นตำรวจจริง
ปรากฏว่าคุณลุงคนนี้ไม่สามารถแสดงบัตรประจำตัวตำรวจได้
และเมื่อตำรวจทางหลวงเขาเอาข้อมูล
คมกริจวงสวัสดิ์ไปตรวจดู
ฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไม่ปรากฏชื่อของคมกริจวงสวัสดิ์เลย
ซักไปซักมาถามตกลงคุณลุงคุณลุงชื่ออะไร
ชื่อปราโมทมณีโรธครับอันนี้ชื่อจริงของลุง
แล้วลุงก็ยืนก้มหน้าก้มตาแต่ว่าใส่เหมือนเสื้อยืด
เหมือนครึ่งท่อนของตำรวจเขาเลยนะยืนก้มหน้าก้มตาแบบนี้นะครับ
แล้วก็ทางตำรวจจริงเขาเลยตรวจสอบประวัติของคุณลุงปราโมท
พบว่าลุงเคยถูกจับกลุ่มมาแล้วหลายครั้ง
เนื่องจากลุงชอบแต่งชุดนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอกชุดนี้
หลอกลวงชาวบ้านหลอกลวงพระสงฆ์ตามวัดต่าง
โดยอ้างว่าจะขอเป็นเจ้าภาพทอดกระถิ่นหรือทอดผ้าป่า
ก็ใส่ชุดไปโอ้ดูภูมิฐานดูเป็นตำรวจไม่น่าจะมาหลอกใครได้
แต่ทีนี้ก็หลอกพระหลอกเจ้าหลอกชาวบ้าน
เอาเงินล่วงหน้าแล้วก็เชิดหนีไป
ถูกแจ้งความจับมาแล้วหลายครั้ง
ทำแบบนี้มาตั้งแต่อายุสี่สิบจนตอนนี้อายุหกสิบห้าปีแล้ว
ตอนนี้ลุง หกสิบห้า ทำตั้งแต่ สี่สิบ ยี่สิบห้า ปีทำมาตลอดเลยหลอกคนอื่นตลอดเลยนะ
ก็หลอกคนอื่นจนเป็นอาชีพจนลุงก็คิดว่าตัวผมเองเป็นพันธ์ตำรวจเอกจริงแล้วล่ะฮะ
ล่าสุดก็มาจนมุมตำรวจทางหลวงนอกจากจะแต่งเครื่องแบบหลอกลวงชาวบ้านแล้วนะครับ
รถยนต์คันที่ขับก็พบว่าสวมป้ายทะเบียนปลอมซึ่งไม่ได้มีแค่ป้ายเดียว
ลุงปราโมทรับสาภาพตลอดข้อกล่าวหา
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาไปคือแสดงตนเป็นเจ้าพนักงาน
และกระทำการเป็นเจ้าพนักงานโดยตนเองไม่ได้เป็นเจ้าพนักงานที่มีอำนาจ
มีวิทยุคมนาคมมีวอร์ไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต
ปลอมแปลงและใช้เอกสารราชการโดยผิดกฎหมาย
พร้อมคุมตัวส่งสพชะอวดเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ไปปรับทัศนคติกันต่อว่าลุงลุงไม่ใช่ตำรวจนะ
ใช่ต้องให้ลุงเข้าใจใหม่ก่อนนะ
จะได้ไม่ไปหลอกคนอื่นไม่ไปขอเป็นเจ้าภาพกระถิ่นอะไรแบบนี้อีกนะคะ